เพลงนี้คือเพลงที่ผมชอบมาก

ทุกคนพูดคำว่าดีดีดีดีอยู่เงี้ย

เปิดในหน้าห้างนี้ก็เต้นได้อยู่ครับ
ผมว่าทำได้สนุกดีครับ อะ
ถ้าผมมองปุ๊บ ผมฟังอย่างนี้ ผมรู้สึกว่า เฮ้ย

ผมสาครินทร์สุธรรมสมัยจากไทยรัฐ plus ครับ

ที่ชื่นชอบของใครหลาย ๆ คน

วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของพรรคการเมือง แล้วก็เรื่องของเพลง
หกพรรคด้วยกันวันนี้เป็นคิวของพรรคภูมิใจไทย เดี๋ยวไปฟังกันนะครับ อย่าลืมนะฮะ
วางไว้ก่อน มองพรรคภูมิใจไทยวันนี้เป็นศิลปินท่านหนึ่งแล้วกัน
คุณลักษณะยังไงสำคัญที่ทำให้ศิลปินท่านนี้ก้าวไปข้างหน้าในการเลือกตั้งครั้งนี้

เขาชอบเพลงแจ๊สใช่ไหม เล่นกีตาร์แจ๊สใช่ไหม
ลาติน สี่ปีที่ผ่านม
กูเนี่ยดีที่สุดเนี่ย

สิ่งที่พูดไปนั้นทำได้จริงทุกคำ

ดี เอ้ย เอ้ย เอ้ย นุ ทินได้เป็นนายกของพ้นทุกคนโศก
พ้นโรคพ้นภัย เลือกอนุทินเลือกภูมิใจไทย เข้าไปรับไปใช้ เข้าไปเป็นนาย ก แลกแล้ว ทำไ ฮัจ้า กิน อร่อยอะ
นาอู้แล้วก็ยะ ยะได้ยะดีเว้าแล้วเฮ็ดเฮ็ดได้คักอีหลีเมื่อวานเป็นรัฐมนตรี วัน นี้จะ เป็น นา เนี่ย สาร ออกหมด ต่อย
ต่อยต่อยต่อยเดินหน้าต่อยอย่างเดียวอะ

มีความเป็นนักเลงของชาวประชาหน่อย คือออกตัวก่อน

นั่นมันเป็นเครื่องพิสูจน์นี่คนเขียนเพลงเป็นทำไมผมถึงพูดว่า
เนี่ยแม่งคนเขียนเพลงเป็นเพราะเขาเปิดมา เวลาเขียนเพลงนะ
พูดมาเลยโบ้งประโยคแรกอะนั่นหมายความว่าก็กูทำไปแล้วไง
ตามอะไร ตามแคมเปญสโลแกนที่เขาคิดพูดแล้วทำนี่ไงสี่ปีที่ผ่านมา
นั่นมันเป็นเครื่องพิสูจน์ แล้วเพราะไหมเพราะมีชั้นเชิงในการเขียน
ไม่จะไม่ได้จะมาทื่อๆ พร้อมจัดพร้อมเป็นนายกจัดแล้วนี่คือในเพลงนี้

ว่าเพลงนี้ sound ดี น่าจะที่สุดเลยนะครับ
แล้วก็เรียบเรียงได้แบบละเอียดดีครับ
เชื่อว่าเป็นนักดนตรีมืออาชีพมากเลยที่เรียบเรียงเพลงนี้ครับ
หนูว่าเพลงดีนะ คิดถึงตอนเด็กๆ นั่งรถประจำไปโรงเรียนเลย
มันดูแบบ เล่าว่าฉันจะทำอะไรบ้าง
ถึงว่ามันเป็นดูเป็นภาพหาเสียงอะพี่
มันเป็นเหมือน feel วีดิทัศน์อะไรอย่างเงี้ย เออ
อเออ feel แบบวีดีทัศน์แบบมันโคตรหาเสียงเลย
ฉันจะทำอันนั้น ฉันจะทำอันนี้ ฉันจะอย่างนั้น ฉันจะอย่างนี้
ในภาพนะพี่แบบรถไฟจะเจริญยังไง

เราจะนึกไปถึงเอ่อร้านร้านอาหารอีสานแซ่บ
ตามตามทางที่เราไปรับประทานกัน
แล้วก็ที่โดดเด่นอีกอีกหนึ่งชิ้นนะฮะ

ผมไม่ทราบว่าเอ่อใครเป็นผู้ผู้ร้อง

น่าจะเป็นพี่ไทยไม่ก็พี่แช่มแช่มลำส

จะเป็นเรื่องกฎหมายเลือกตั้งเราเลยไม่รู้ว่าใครแต่งซึ่งนั่น

เพราะเสียงมันโทนนี้แล้วฟอร์มเพลงทุกอย่าง

ก็มีความเป็นแบบคาราบาวสูงอะครับ

แบบมันฟังติดหูได้ง่าย เหมือนกับว่านำเสนอ ความเป็นภูมิใจไทยได้อยู่ นะครับ
กัน แต่งภาษาเหนือ แต่งภาษาใต้ แต่งภาษาอีสาน แต่งภาษากลางเราจะได้ทุกคน
แต่ว่าอะถ้าผมมองปุ๊บผมฟังงี้ผมรู้สึกว่าเฮ้ย เขาจริงใจไปหรือเปล่า
แค่นั้นเองนะครับความจริงใจไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดี แต่ในเกมการเมืองแล้ว
ความจริงใจต้องมาพร้อมกับ ชั้นเชิง และชั้นเชิงต้องมาพร้อมกับความจริงใจ
แต่คือภาพมันทำงานแบบ มันถูกต้องมั้งหนูว่ามันเป็น เพลงเลือกตั้งเลยอะ
แต่ว่ามันเยอะเหมือนกันเมื่อกี้ มันเยอะแล้วแบบมันอ่านไม่ทันหรือว่ามันมันอ่านยากในบางอันอะไรเงี้ย
แต่ว่ามันก็สวยนะ ถ้ามันไม่เป็นอย่างนั้น มันก็คงทื่อๆมั้งอะไรเงี้ย
ละเอียดเฟ้ยว่าละเอียดอันนี้ละเอียด อันนี้ให้แปด
แต่แค่รู้สึกว่ามันสามารถทำได้อีกได้เนียนได้อีกอะไรเงี้ย

เปิดในหน้าห้างนี้ก็เต้นได้อยู่ครับผมว่าทำได้สนุกอยู่
โหดมากเพลงนี้คือไม่ให้สิบเพราะมันน่าจะมีบาร์ที่สูงกว่านี้แต่

คือดีที่สุดย้ำอีกครั้งขึ้นข้างล่างไม่ได้เกี่ยวกับความคิดความเชื่อทางการเมืองแต่เราเอาเพลงมานั่งเปิดฟังอะมันเหมือนเป็นชาร์ตเพลงชองเพลงเลือกตั้งอะอันเนี้ยตอนเนี้ยคือขึ้นอันดับหนึ่งนะคือพอได้ฟังเพลงนี้ไปเปิดให้ใครฟังอะโดยที่ไม่บอกเขาว่าเฮ้ยนี่เพลงพรรคการเมืองอะทุกคนบอกชิบดีพี่ดีดีทุกคนพูดคำว่าดีดีดีดีอยู่เงี้ย การแต่งเพลงครับมี
ถ้าผมจะบอกว่าพูดถึงในเชิงว่าโห hook โดนดนตรีดี

วันนี้อย่างที่ฟังไปแล้วพรรคภูมิใจไทย

อย่างที่ผมได้พูดคุยไปเมื่อสักครู่นี้

พูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็เรามา

ยังมีเหลืออีกนะครับ อีก สองพรรคการเมืองด้วย

วางความชอบความไม่ชอบลงไว้ก่อน
ศิลปินพรรคภูมิใจไทย

คุณจะอย่างเช่นเคยครับ จะไปดูคอนเสิร์ตเขาไหม?